คุณผู้ชมฮะมาถึงเรื่องของสลากทิพย์หวยทิพย์อะไรต่างเหล่านี้นะ
กลายเป็นข่าวใหญ่ในช่วงนี้เลยนะครับว่าขายสลากทางออนไลน์แต่ไม่มีสลากอยู่จริง
ตอนนี้นะฮะก็คุณตะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็สู้คดี
คุณแองนายังอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวกลับมาสู้คดีกันในเรื่องนี้นะครับ
วันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะวิเคราะห์เรื่องนี้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

คนทำมาหากินทั่วๆไปเนี่ยโอ้ยกว่าจะได้เงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวลำบาก
แต่ว่า ยุคนี้ทำไม คนที่หากินอะไรที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำโน่นทำนี่
หาเงินกันได้ง่ายได้ ใช้เทคโนโลยีมาพลิกแพลง ทำในสิ่งที่ ไม่คิดว่าจะทำกันได้
เรื่องหวยทิพย์เนี่ย มันเป็นประเด็นที่
ฟังแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะทำกันได้

คราวก่อนเนี่ยกองสลากพลัส หรือ แพลตฟอร์มอันโน้นอันนี้ยังพอเข้าใจได้ว่า
ไปเอาหวยจริงๆไปซื้อไปลงทุน แล้วมาเปิดขายทางออนไลน์ ได้กำไร เท่านั้นเท่านี้ก็ว่ากันไปเถอะ
แต่นี่ฟังไปฟังมาคล้ายกับว่า
ไม่ต้องไปซื้อหวย ไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่มาตุนไว้
แต่ รับกินรับจ่าย
คนแทงเข้ามารับเงินเขา
ใครถูกรางวัลก็จ่ายรางวัลให้เขา
แน่นอนครับ โอกาสถูกรางวัลน้อยกว่าอยู่แล้ว
โอกาสที่จะรับเงินจากคนที่แทงเข้าไปรับกินเนี่ยมันมีมากกว่าอยู่แล้ว
แล้วทำอย่างนี้กันได้ สุดท้ายก็ถูก ตำรวจรวบ
แล้วกำลังจะถูกดำเนินคดี ที่สำคัญก็คือว่า
ลักษณะอย่างนี้ มีเฉพาะ แพลตฟอร์มที่เรียกกันว่า
ที่กำลังเป็นข่าวอยู่หรือเปล่า โชคดีลอตเตอรี่
ยังไม่รู้ว่ามีเป็นข่าวหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆคือ
นี่เป็นการชี้ให้เห็นว่า เป็นใช้ช่องทาง
ทางเทคโนโลยี เอามาเป็นประโยชน์
ใช้ช่องโหวของกฎหมาย ก็จับเสือมือเปล่า
อันนี้ก็ใกล้เคียงกับหวยใต้ดินเลยครับ
ใกล้เคียงกับการประกาศเป็นหวยใต้ดิน
ฉะนั้นสิ่งที่ เรากำลังจะติดต่อถามไทยกันอยู่ก็คือว่า
จะพูดคุยกับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
แต่ว่าตอนนี้เกิดขัดข้องทางเทคนิค ยังไม่สะดวก
ไม่เป็นไร แต่ว่าอยากจะบอกว่า
เรื่องนี้ก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ โผล่ขึ้นมาอีก
แล้วก็จะทำให้ประชาชนก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
เทคโนโลยีใช้ช่องทางแบบนี้รวยเร็ว

ไม่เป็นไรเรื่องนี้แบะไว้แค่นี้ก่อน
แต่เรื่องที่ อยากจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
เห็นผู้ว่ากอทมคนใหม่คุณชัดชาติ

เพื่อไปเตรียมการดูว่าจะแก้ปัญหาแต่ละเรื่องยังไง
ประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่า นี่มันหน้าฝน
ที่ผม ขีดเส้นใต้ไปเมื่อวานก็คือว่า

เร่ง ตรวจสอบ ตรวจสอบแล้วถ้าไม่มีอะไรขัดข้องผิด
กฎหมายในการเลือกตั้ง ก็รีบประกาศรับรองเสีย
เขาจะได้มาตัดสินใจ
ประชุมข้าราชการวางแผนอนุมัติเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้
ไม่งั้นถ้าอยู่อย่างนี้อนุมัติอะไรไม่ได้

จำได้ไหมครับใครอยู่ในกรุงเทพ
แต่ก่อนนี้ เราขับรถไปไหนมาไหน
ก็จะเห็นคนงานลอกท่อ
ถนนเส้นนั้นถนนเส้นนี้ขออภัยในความไม่สะดวก
ก็จะมีคนลอกท่ออยู่ข้าง
นั่นคือภาพชินตาที่เราเห็นประจำ
แต่ว่าหลายปีที่ผ่านมา
เราไม่เห็นภาพนั้นเลยนะครับ

เราถึงเปอร์ว่าอ๋อพอน้ำท่วมขึ้นมาแล้ว

ท่อเล็กที่เป็นเส้นเลือดฝอยเนี่ย

ใครเคยเห็นลอกท่อไหมล่ะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ไม่มี มีก็น้อยมาก
อีกภาพหนึ่งที่เราได้เห็นว่าคนที่มาลอกท่อสมัยก่อน

จะไปร่วมมือกับกรมราชธรรม

จะเรียกว่าเป็นนักโทษชั้นดีหน่อยก็ได้
ออกมาลอกท่อข้างนอกออกมาลอกหนึ่งวันเขาได้ออกมาลอกหนึ่งครั้ง
เขาได้ลดจำนวนวันขังไปหนึ่งวัน

ไม่เห็นนักโทษออกมาลอกท่อ
จะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้
แต่ว่า รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ว่าท่านเห็นผู้ว่าคนนี้กำลังฟิต
ท่านก็เลยสั่งการไปที่

บอกว่าให้เร่งประสาน

ให้กอทมอนุมัติ

ผู้ว่าชัดชาติยังไม่ยังไม่ได้รับรอง

จากกกตให้เป็นผู้ว่าเต็มตัว
แล้วมันก็จะทำให้
งานลอกท่อที่เราคิดว่าจะทำได้เร็ว
เพราะตอนนี้ฝนตกเกือบทุกวัน
แล้วตกมาแต่ละทีก็เจอปัญหาน้ำท่วม
ท่วมวินาศสันติโลรถติดกัน
มากมายเดือดร้อนกันทั่วไปหมด
ฉะนั้นถ้าข้อเสนอของกระทรวงยุติธรรม
จากกรมราชธรรมเป็นไปได้
เราก็จะได้เห็นนักโทษ ออกมาช่วยงานกทมลอกท่อ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าข้อเสนอนี้ ได้เคยเสนอไปถึงผู้ว่ากทมคนก่อน
แต่ไม่ได้รับการอนุมัติ เราก็ไม่รู้ว่าเหตุผลที่ไม่รับการอนุมัติเรื่องอะไร
เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าจ้างหรืออะไรเราไม่รู้
แต่ว่าไม่อนุมัติที่จะให้นักโทษมาลอกท่อ ไม่เป็นไร
แต่นี่ไม่มีการลอกท่อเลย ก็เลยทำให้เป็นเหตุน้ำท่วม
เป็นเหตุทำให้น้ำท่วมถนนน้ำขังน้ำนองเดือดร้อนกันไปหมด
ฉะนั้นสัญญาณจากรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน ที่ส่งมาถึงผู้ว่าชัชชาติ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นความหวังว่า
ถ้าผู้ว่าชัชชาติเห็นด้วย อนุมัติ มีข้อตกลงกันว่า ให้นักโทษมาช่วยเลือกท่อลอกท่อ
เส้นไหนสายไหนยังไงไม่รู้แต่รู้ที่ว่าที่เส้นที่ท่วมหนัก
คือเส้นที่กำลังทำ รถไฟฟ้าเส้นโน้นเส้นนี้
เพราะเศษหินเศษดินเศษทราย ลงไปอุดอยู่ในท่อระบายน้ำขนาดเล็ก
น้ำไหลไม่ได้เหรอครับ เส้นแจ้งวัฒนะ ไปดูเถอะ
เกือบทั้งเส้นตกมาเมื่อไหร่ก็น้ำนองอยู่อย่างนั้น
เส้นลาดพร้าว โยงไปถึงรัชดา เมื่อ สามสี่ คืนก่อนที่ติดหนึบกันทั่วไปหมด
ก็เพราะท่อมันตัน แล้วผู้ว่าตอนนี้เขาก็กำลังอยากจะแก้ปัญหาให้ประชาชน
ผมจึงวนมาถึงกรกตอีกครั้งหนึ่งว่า
นี่เลือกตั้งผ่านไปแล้ว หลายวันแล้วนะครับ
วันนี้วันพฤหัส จันทร์อังคารพุธพฤหัสสี่วันแล้ว
ถ้าไม่มีอะไรมาก ก็ควรจะเร่งประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
ผู้ว่าเขาจะได้มาทำงานได้
ประชาชนที่เดือดร้อนอยู่แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
เขาจะได้รับการแก้ไขปัญหา
ฉะนั้น บอกมาถึง

เร่งปล่อยให้ผู้ว่าชัดชาติ

อย่าไปเอา ระเบียบ

สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะถือว่า
เป็นประเด็นที่หลายคนสนใจมากนะครับ